ช่วงแรกมาดูที่เรื่องของการชุมนุมทางการเมืองกันก่อน
คุณผู้ชมวันนี้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งมีการชุมนุม
เรียกร้องให้มีการจัดเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนี้
เท่านั้นนะฮะพร้อมบอกว่าให้คอสชนั้นลาออกด้วยนะครับ
ถ้าไม่ลาออกนั้นจะมีการเดินขบวนนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เพราะว่าเป็นวันครบรอบ สี่ ปี

ติดตามบริการพร้อมกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ตอนนี้นะคะเวทีการปราศัยไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ก็ก้าวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะมีการสลาย
หรือว่ามีการยุติกิจกรรมในเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้
ขณะเดียวกันต้องบอกว่าการชุมนุมในวันนี้
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการขีดเส้นตายให้รัฐบาล
จะต้องมีการเลือกตั้งภายในเดือนภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยและกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ที่จัดกิจกรรมบริเวณลานปรีดีพนมยงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ปล่อยลูกโป่งสีขาวลายประยุนอคิโอเพื่อแสดงเจตนารมณ์
ให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยเร็วโดยในรังสิมันโรมแก่นำกลุ่มได้
ซึ่งมีการแถลงเปิดเวทีหยุดระบอบคอสชหยุดยื้อการเลือกตั้ง
ได้ประกาศย้ำจุดยืนรวมสามข้อนะคะนั่นก็คือให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้ง
ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้และเรียกร้องให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คอสชยุติบทบาทโดยการลาออกเพื่อปลดล็อก
และเปิดบรรยากาศการเมืองให้เป็นอิสระและเป็นธรรมรวมไปทั้งขอให้กองทัพ
หยุดให้การสนับสนุนคอสชและกลับเข้ากลมกลองค่ะหากข้อเรียกร้อง
ทั้งสามข้อยังไม่ได้ผลภายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ
กลุ่มก็จะมีการเตรียมเดินขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนไปฟังเสียงที่มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะ
ถ้าสามข้อนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับในเร็ววัน
ไม่เกิดขึ้นนะครับก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภานะครับ
เราจะเดินขบวนนะครับ จากมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ
ไปหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับไปเยี่ยมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปเพื่อให้รู้ว่าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันพอได้แล้วกับระบอบแบบนี้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศการจัดกิจกรรมมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม
เกือบเต็มลานปีดีพนมยงบางส่วนนั้นปูเสือรอหน้า
เวทีกิจกรรมก่อนที่จะมีการปราศัยนะคะขณะเดียวกันก็มีการแสดงดนตรี
และการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ตัวแทนโรงงานนักศึกษากลุ่มพลังมดและกลุ่มไอลอร์ค่ะ
เช่นนายเนติวิทย์โชธพัฒน์ภัยศาลนะคะที่ระบุถึงการต่อสู้
การไม่ไว้วางใจกองทัพและการให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
หากการเลือกตั้งหากมีการเลือกตั้งก็เชื่อว่าจะมีการปฏิรูปให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้
ด้านมาตรการการรักษาความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจักริจโฉสูงเนินผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
กองบัญชาการตำรวจนครบานจัดเตรียมกำลังตำรวจรวม
รวมไปถึงทหารด้วยนะคะทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบ
รวมทั้งสิ้นหกร้อยนายดูแลความเรียบร้อยภายในแล้วก็ภายนอกมหาวิทยาลัย
เบื้องต้นการชุมนุมดังกล่าวยังไม่เข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะ
เนื่องจากว่าการชุมนุมนั้นยังอยู่ในที่ตั้ง
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการเคลื่อนขบวนออกจากมหาวิทยาลัยในวันนี้
ยืนยันว่ายังไม่ได้รับการประสานและเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้
เนื่องจากไม่มีการขออนุญาตแต่อย่างใดค่ะ
เขากระทำถ้าเขากระทำมันก็เป็นการฝ่าฝืนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีกันตามมานะครับ
ก็อยากจะร้องขอนะครับในเมื่อ จุดเป้าประสงค์เนี่ยอยู่ในพื้นที่ภายใน
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้นะครับก็ขอให้ อยู่กันภายในนะครับ
เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยดูแล เป็นลำดับ อยู่แล้วนะครับ
ทั้งพื้นที่ภายในเองพื้นที่ชั้นกลางรอบนอก
รวมทั้งพื้นที่วงนอกเลยที่เราก็ดูแลกันอย่างเต็มที่ครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีการเปิดให้ประชาชนลงชื่อ
ปลดอาวุธคอสชซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจจำนวนมาก
และแก่นำก็ยืนยันด้วยนะคะว่าการจัดกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จะดำเนินไปจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่า สามสิบ นาทีหลังจากนี้เท่านั้นค่ะ
ขณะนี้นะคะเวทีปราศัยไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ซึ่งนำโดยจานิวหรือว่านายศิริวิทย์ก็อยู่ระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ซึ่งยังไม่เข้าไปในเนื้อหาแต่ว่าก่อนหน้านี้
นายสิริวิทย์ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยืนยันว่านักการเมืองพร้อมที่จะลงสนามเลือกตั้งแต่ติดที่ขณะนี้
ประตูยังปิดตายขณะเดียวกันก็บอกด้วยนะคะว่าทหารรวมไปถึงคอสช.
ควรที่จะมีการปลดล็อกในทางการเมืองเพื่อเปิดให้มีการเลือกตั้งอย่างเสรีค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ครับขอบคุณคุณวิมลวรรณด้วยนะครับ